ดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์กันหน่อยค่ะ
คุณผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาดีเชีย
เธอเอาเรื่องราวกับคลิปมาโพสต์เล่าเรื่องค่ะ

มีคนชักต้องพาไปเจอหมอไหม
เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงพยาบาล

โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเป็นภาพอุจจาตามาก
ชักอะไรคุณผู้ชมดูเอาแต่ที่แน่ไม่ใช่ชักเกยอร์แน่นอน

เออเดี๋ยวก่อนคืออยู่ในห้องน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ห้องน้ำมีประตูเนาะเออ
แล้วเหมือนเขาเห็นผู้หญิงคนนี้เหลือกตามมามองนิดนึง

มันยิ่งได้ความกล้าอย่างนี้เหรอ?
เนี่ยหญิงสาวคนหนึ่งค่ะใช้โทรศัพท์มือถือไทย
คลิปผู้ชายลักษณะคือรูปร่างทวมสวมเสื้อยืด

แล้วใช้มือสำเร็จความไคร้คือช่วยตัวเอง
ผู้เสียหายก็เลยบอกว่าอย่าคิดว่าฉันจะหลบนะ
ฉันใจกล้าพอค่ะฉันสู้ค่ะ

ถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บมาโพสต์ประจานเลยค่ะ
เนี่ยสักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้ก้มเงยเงยเงย
ก้มหลังประตูห้องน้ำสักพักหนึ่งเดินเข้าไปในห้องน้ำ
ทำไมไม่คิดตั้งแต่ตอนแรก
โพสต์เอาไว้พร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
ว่าไงจิโกนายเสร็จหรือยังวะซ่า
เรื่องจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพเป็นคนจริง
ไม่ใช่ตัวแสดงมีคนชักต้องเรียกหมอไหม
ชักแบบนี้ต้องเรียกหมอไหมเนี่ย
จากการตรวจสอบพบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
อำเภอปลานบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปคุณผู้ชม
คนก็เข้ามาชมกันเยอะไม่ใช่ชื่นชมนะมารับชม
แต่คนด่ากันเยอะมากคุณคะเขาบอกว่าเฮ้ยเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดในโรงพยาบาล
เขาเกรงว่าคนไข้ก็ดีญาติคนไข้ก็ดี
บุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลอาจจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่า
มาเจออะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ย
ช่วยเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยให้มากขึ้นให้เข้มข้นขึ้นนะคะ
ส่วนเจ้าของคลิปซึ่งก็เป็นผู้หญิงหน้าตาดีค่ะ
บอกว่าตนเองเดินทางไปโรงพยาบาลกับเพื่อนอีกหนึ่งคน
ขณะที่นั่งอยู่บนเก้าอี้หน้าห้องน้ำชายเพื่อรอคิวเจ้าหน้าที่เรียก
ก็พบว่าผู้ก่อเหตุกำลังสำเร็จความไคร้ช่วยตนเอง
ล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลติดต่อไปที่เจ้าของคลิป
เพื่อไปแจ้งความคืบหน้าเบื้องต้นรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะคะ
เป็นคนไข้เห็นบอกว่าเป็นคนไข้ทางจิตเวท
พร้อมแนะนำให้ผู้เสียหายไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ทางโรงพยาบาลก็จะแจ้งให้คนไข้ ญาติคนไข้ได้รับทราบ
เพื่อที่จะได้ดูแลกันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ